เรื่องของการขับรถต้องระวังกันด้วยเพราะว่าบางทีขับขับอยู่นะฮะ
อย่างนครนายกขับอยู่เอ้ากวางที่ไหนก็ไม่ทราบกระโดดตัดหน้า
มันมาจากไหน ค่ะ ชนกวางตายเลย นะฮะเอาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชม
น่าจะหลุดออกมาจากฟาร์มย่านย่านนั่นแหละครับนะฮะถนนก็ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน
แต่มันก็มืดนะฮะมองไม่เห็นหรอกเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้น
บนถนนสายนครนายกน้ำตกสาธิกาก่อนถึงสามแยกสาธิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ช่วงค่ำของเมื่อวานตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบกระบาดสีแดง
ทะเบียนบ่อใบไม้ฉอชิงสี่สี่แปดสามนครนายกด้านหน้าคนขับนี่โอ้โหพังเลยฮะ
หม้อน้ำก็แตกเพราะว่าขับไปพุ่งชนกวางกวางก็ตายคาที่เบื้องต้นเป็นกวางเพศเมียเนี่ยครับ
เลือดเต็มไปหมดเลยมันตัวโตเต็มวัยแล้วนะแล้วก็มีบาดแผลหลายจุด น่าสงสารทีเดียว
นายสัตวรรษพุทธานะครับเป็นคนขับกระบะก็บอกว่าขับรถกลับบ้าน
ขับมาก็สักแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมีกวางกระโดดตัดหน้าแน่นอนครับ
ขับมากับเบรกไม่ทันชนเต็มแรงเลยครับนะฮะซึ่งก็ทำให้กวางตายเลย
แล้วก็บอกว่าช่วงห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยขับรถเส้นทางนี้ตลอด
แต่ก็ไม่เคยเจอกวางตัดหน้าแบบนี้มาก่อนเลยอะนะฮะแล้วก็จากการสอบถามชาวบ้านก็ทราบว่า
วางตัวนี้คงจะเป็นกวางเลี้ยงแหละเพราะว่าแถวนี้เขามีฟาร์มกวางอยู่นะฮะ
คงจะหลุดออกมาจากฟาร์มที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะโดยที่เจ้าของเขาไม่ทราบ
เมืองต้นก็โทรแจ้งให้กับเจ้าของกวางเจ้าของฟาร์มทราบแล้วไปตรวจสอบแล้วว่าใช่หรือเปล่า
แล้วก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ต้องรอเจ้าของกวางติดต่อมาแสดงตัวเพื่อพูดคุย
แล้วก็ตกลงเรื่องของค่าเสียหายกันเพราะว่าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของวัวเจ้าของควายเจ้าของกวาง
ถ้าสัตว์ของคุณไปกระโดดตัดหน้ารถเขาก็ต้องรับผิดชอบเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก็น้อยนักที่จะมีคนออกมารับผิดชอบเพราะว่าไม่อยากจะเสียค่าเรื่องของค่าเสียหาย